หลายคนกลัวงูกลัวจนตัวสั่นแต่เราต้องเอาชนะให้ได้
พี่กู้ภัยก็เลยไปสอนน้องนักเรียนจับงู
ไปดูซิว่าจะทำได้สำเร็จหรือไม่

โอ้โหยังลากมาแล้วงี้มันจะจบไหมว่าโอ้โห
เหมือนเหมือนอาบน้ำเลยวะ

ตาดูดักไว้ดักไว้ดักไว้

ก็กลัวนะคนมันกลัว
ถึงขั้นจะต้องหามหามมาสู้อย่างนี้เลย
ขาก็ดิ้นกระแด่วกระแด่วนะคะสั่นไปหมดแล้ว

คนที่เขากลัวอยู่แล้วเขายิ่งกลัวหนักเลยใช่ไหม
เขาก็โพสต์คลิปขณะที่กำลังสอนวิชาจับงูให้กับเรา
นักเรียนกู้ภัยที่ศูนย์กู้ภัยร่มไซเขตมีนบุรีกรุงเทพค่ะ
ยโอ้ยวิ่งแล้ว

เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นกับนักเรียนคนนี้นี่
จูงมือมาแล้วเขากลัวงูคือกลัวถึงขั้นขั้นสั่นเลยอะ
แต่ว่าเป็นกู้ภัยมันก็ต้องฝึกไว้ถูกไหมคุณ
คือผมเข้าใจนะหลายคนจะเข้าใจว่ากู้ภัยไม่กลัวสัตว์เลื้อยคานไม่กลัวงูหรอก

แต่แต่บางคนเขาไม่ชอบเขากลัวมันก็มี
คือคนเราก็มีจิตใจคนเราความกลัวมันก็เหมือนกันนั่นแหละนะคะ
แต่เอ้ามันต้องเรียนรู้นะคะก็เอาทำตามขั้นตอนหมดอะเอาขวดมานะเอาไอ้ตัวเกี่ยวงูมา
คือทำทุกวิถีทางนะคะหน้าตาของคนที่เขามาเรียนเห็นไหมก็ดูเก้กัง
กลัวแต่ก็พยายามสู้อยู่เหมือนกัน
ทำทุกวิถีทางอีกหนึ่งทางที่ต้องทำ

ไม่มันต้องทำให้ได้ อ่ารอบแรกอาจจะดูไม่ประสบความสำเร็จนะคะ
แต่คุณคะความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น

จับได้สุดท้ายก็จับใส่ขวดได้สำเร็จ
แต่ว่ากว่าที่จะสอนกันได้ก็ทุลักทุเลเหนื่อยทั้งคนเรียนเหนื่อยทั้งคนสอน
คือจะเป็นลมเอาว่าง่ายอันนี้เห็นไหม
แล้วก็เอางูเข้าไปในขวดนี้จะได้นะ
ได้แล้วได้แล้วเอ้ยหวัดเสียวเหมือนกัน

คุณพินโยเนี่ยเอาจริงเขาไปสอนทั่วเลยนะ

ให้ความรู้ทั้งเด็กและนักเรียนผมเคยไปดูในติ๊กต๊อกของพี่แกแล้ว

เอาเข้าไปในโรงเรียนเพื่อไปสอนน้องว่าถ้าเกิดว่าเจองูลักษณะแบบนี้แบบนี้คุณจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไร
รวมไปถึงสอนเหล่าบรรดาพี่กู้ภัยทั้งหลายเนี่ย
ในการจัดการกับอสรพิษหรืออสอไม่มีพิษจะต้องจัดการกับมันยังไง
ดีค่ะดีถูกต้องแล้วเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่อาจจะเกิดขึ้นได้เมื่อไหร่ก็ไม่รู้
ถ้าเรามีวิชาความรู้ตรงนี้พอที่จะรู้อยู่บ้างก็อาจจะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาได้